งานบวชที่สุพรรณบุรีที่ผมนำเรียนไป
ชาวบ้านนับพันคนทำไมเขาถึงไปร่วมงานนี้
เพราะว่างานนี้เนี่ยน้องชายแม่ค้าออนไลน์คนสวยนะฮะต้องพูดให้ครบ
เขาเนี่ยนะครับน้องเขาบวชแล้วมีการโปรยเนี่ยครับโปรยทานเนี่ยครับเป็นแสนบาทครับคุณผู้ชม
นี่แหละครับบรรยากาศคึกคักสนุกสนานทีเดียวนะครับ
สำหรับงานอุปสมบทของนายพันแสงแก้วบัวดี

งานจัดขึ้นที่วัดสะพังกลางอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
เมื่อวานนี้มีชาวบ้านนับพันคนมารอรับแจกโปรยทานนะครับ
มีทั้งเหรียญทั้งธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน ห้าร้อย หนึ่งร้อยและ
ยี่สิบบาทรวมมูลค่ากว่าหนึ่งแสนบาทครับ

ธรรมดาเขาจะกางเขาจะคว่ำใช่ไหมเห็นไหม
คนนี้หงายเออนะฮะ รับจะได้เยอะ
ใช่ส่วนบางคนเนี่ยกระโดดรับเลยนี่ครับเจ้าภาพโปรยใหญ่เลย
สีสันในงานบวชแห่นาคเนี่ยนะฮะก็มีการเอารถยุโรปคลาสสิกนะครับ
นำหน้าเข้ามาที่วัดนี่นี่นี่นะฮะ
จากนั้นก็มีนางรำแต่งชุดเป็นตัวตลกครับนะครับ
มาร่วมแห่นาครอบโบสถ์สามรอบ
ส่วนผู้ชายสูงอายุเสื้อฟ้าฟ้าคนนี้นะฮะ
ที่หน้าออกจะเป็นชาวต่างชาติหน่อยเป็นคุณพ่อของนาคครับ
ท่านเป็นชาวฮอนแลนด์ นางสาวเกรดการดาเล่าบอกว่า
งานครั้งนี้นะครับจัดแบบเป็นกันเองนะครับ
มีเฉพาะคนในหมู่บ้านแล้วก็เพื่อนที่มาร่วมทำบุญ
แล้วก็ร่วมสนุกกันไม่มีการตั้งโต๊ะกินเลี้ยงนะครับ
แต่มีสวนสนุกให้เด็กเล่นนะฮะ
แล้วก็มีอาหารเลี้ยงคนมาร่วมงานด้วย
แล้วก็บอกอีกว่าการโปรยทานกว่าหนึ่งแสนบาทถือเป็นมหาทาน

ไม่ไม่มองคุณพ่ออยู่ เหมือน ผู้ใหญ่ บ้านอะไรแบบนี้ เลยนะ อ๋อมองคุณพ่อนะ อ่า
เพราะครอบครัวมีนายพันแสงเป็นลูกชายเพียงคนเดียว
ก็อยากจะให้ได้กุศลมากที่สุดจึงทุ่มเทจัดงานอย่างเต็มที่ครับ นะฮะ ครับ
หน้าคนไหนดอมหน้าคนไหน

หมายถึงน่ารักที่ถือไมค์ไทยรัฐให้ด้วย

เชื่อว่าดอมคิดอย่างนั้นจริง